ว้าว

ช่วงนี้บรรดาว่าที่แคนดิเดตนายกชีพจรลงเท้า
ลงพื้นที่หาเสียงกันทียิบ
แต่ละคนแต่งองค์ทรงเครื่องกันเต็มสตรีม
อย่างคนนี้คุณแม่ยังสาวอุ้งอิงแพทองทาน
ถมแบรนด์หรูแบรนด์เนมเต็มตัว
ทั้งคุชชี่ชาแนลดิออร์พราด้า
เวอร์ซาเช่ บาลองเซกา

แต่ระดับนี้ขนหน้าแข้งไม่มีล่วงแน่นอนเจ้าค่ะ

คุณหญิงหน่อยสุดารัฐเกยุราพันธ์
เธอนั่งยันนอนยันว่าไม่เคยติดแบนจริง
เน้นแต่งตัวตามการละเทศะเป็นหลัก
ดูสิจ๊ะอย่างกางเกงที่ใส่ตัวนี้

อยากให้สนับสนุนแบรนด์คนไทยค่ะ
มาดูฝ่ายชายกันบ้างอย่างเสียก่อน
ที่เสาไฟฟ้ายังเรียกพี่บนอุบ
หาเสื้อผ้าลำบากลำบาก
จะเดินไปซื้อตามห้างเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่ได้
เพราะไม่มีไซส์ต้องสั่งตัดอย่างเดียว

ปิดท้ายที่หนุ่มน้อยน้อยคนนี้
ลุงป้อมเจ็ดร้อยเรียกว่าเป็นแฟชั่นนิสต้าก็ว่าได้
ส่งอย่างแบดแซดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ แต่เรื่องการแต่งตัวต้องยกให้เป็น number one
เป๊ะตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
เสื้อกางเกงรองเท้าเครื่องประดับ

ซื้อรถยุโรปได้สบายแบบไม่ต้องผ่อน